ถ้าอยากเสียพี่น้องยืมเงินก็เป็นเหตุผลได้เหมือนกันนะคะ
ที่ชนบุรีน้องชายยืมเงินพี่ชายไปแสนเจ็ด
พี่ชายก็ไปทวงถามเป็นคนถูกยืมนะ
ทวงถามน้องชายแสนเจ็ดเมื่อไหร่จะคืน
บ่ายเบียงไม่ยอมคืนสักทีก้อนนี้จนวันหนึ่งบอกพี่ชาย
มามาเดี๋ยวพาพาไปเอาเงินเดี๋ยวคืนเงินละแสนเจ็ด
เรียกพี่ขึ้นรถขึ้นมาปุ๊บนี่เลยค่ะ
จุดสามแปดยิงหัวพี่ เออแค่แสนเจ็ดเนี่ยนะ แสนเจ็ดยิงหัวพี่ชายแท้ๆของตัวเอง

ล่าสุดตอนนี้ตำรวจภูทรคลองกิวชนบุรี
กำลังเร่งล่าตัวน้องชายโหดรายนี้อยู่นะคะ

เงินเขาไม่คืนยังจะยิงเขาอีก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบ้านบึงค่ะ

เมื่อวานนี้นะคะมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคน
ถูกกระสุนปืนจุดสามแปดยิงเข้าไทยทอย
กระสุนฝังในมีเลือดไหลเยอะมาก
ทราบชื่อก็คือนายมนัสวีสุขสวัสดิ์อายุยี่สิบแปดปีค่ะ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านบึง
เพราะดีมากปลอดภัยแล้วนะคะ
อาการตอนนี้เพราะว่ากระสุนไม่ถูกจุดสำคัญ
มือปืนไม่ใช่ใครที่ไหน

น้องชายที่อายุน้อยกว่าสามปีนี่แหละ

มันเกิดอะไรขึ้นถึงขั้นต้องยิงต้องฆ่าต้องแกล้งกันเลย
เขาบอกว่าน้องชายอะ

นี่ไม่สำนึกในข้าวแดงแกงร้อนของพี่ชายเลย

ทวงถามเท่าไหร่ก็ไม่คืนจนแฟนของพี่ไม่พอใจ
พี่ก็พยายามทวงถามจนกระทั่งวันเกิดเหตุ

เดี๋ยวขึ้นรถคันเดียวกันนี่แหละไปด้วยกันเดี๋ยวพาไปเอาเงิน

ทะเบียนขอไข่งองูสามสี่หนึ่งสี่ชนบุรี
เขาขับน้องนั่งข้าง
พอถึงจุดเกิดเหตุก็พูดคุยกันเรื่องเงินนี่แหละ

สุดท้ายอยู่น้องควักจุดสามแปดออกมาจ่อหัวเขาแล้วยิงเลยค่ะ
เพราะดีมากคือกระสุนมันพลาดเป้าคิดว่าปืนคงจะสะบัด
จากที่มันจะเข้าขมับมันเลยไปลงท้ายทอยแทนเข้าต้นคอแทน
เขาเลยรีบจอดรถแล้ววิ่งหนีลงมาสุดชีวิตเลย
แล้วก็มีพลเมืองดีมาเจอและให้การช่วยเหลือ
น้องชายก็ขับรถคันนั้นหนีต่อไป
ตอนนี้ตำรวจเร่งตามแกะรอยนายสรรยูแล้วนะคะ
ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
อีกไม่นานน่าจะจับตัวได้
จับตัวได้ขอให้โดนซะให้เข็ดเลยนะคะ